มาต่อกันที่คู่แม่ลูกคู่นี้กันหน่อยดีกว่า
คุณผู้ชมค่ะคุณแม่นี่นะเป็นพิธีกรแต่ว่าพูดน้อย
ส่วนคุณลูกสาวตอนนี้แปดขวบแล้วค่ะพูดจาฉะฉานตอบคำถามแทนคุณแม่ได้ด้วย
น้องปีใหม่ลูกแม่แอฟทักษะออนนั่นเอง
คุณผู้ชมน่ารักทั้งคุณแม่คุณลูกแล้วบอกเลยตอนนี้
ต้นปีมาปุ๊บรับงานอีเวนต์คู่กันแบบรัว
น้องปีใหม่ปีนี้แปดขวบแล้วค่ะตอบคำถามพี่นักข่าวแบบฉะฉานสุด
ดทั้งเรื่องวันเกิดน้องปีใหม่ไปทำบุญถวายสังขทานเองเป็นครั้งแรกนะคะ
เรียกได้ว่าทำเองหมดแล้วไม่ต้องมีคุณแม่

ซึ่งปีนี้นะแม่แอฟให้ของขวัญวันเกิด

หญิงก็ชอบไม่กี่อย่างหรอกเนี่ยชอบตุ๊กตา
แต่พอพี่นักข่าวสอบถามเรื่องที่หมอช้างนี่นะ

เรื่องหนุ่มคนใหม่ปีใหม่ลูกรู้เรื่องนี้หรือเปล่า

อ๋อตอนนี้เขาขึ้นยศแล้วนะแต่ว่าหลายคนติดปากเรียกพี่หมวดอ๋อกันอยู่

แชะภาพหมู่มาด้วยกันมายืนยันว่าแม่แอฟเนี่ยยังโสด
พี่หมวดอ๋อนี่นะคะหรือว่าพี่ภูมิกับอ๋อ

เคยเป็นอดีตหวานใจแม่แอฟในสมัยก่อน

ต้องผ่านด่านของหนูก่อนพี่

โอ้โห
ก็ ดูแลกันมาก็สิบยี่สิบปี

ถ้าถ้าต้องมีต้องเป็นยังไงคะ?

ต้องถูกใจปีใหม่แล้วก็เป็นคนดีด้วย

เป็นคนดี มีสิบสิบดานเลย

ใครดูอยู่ก็ไม่รู้จะกล้าเข้าด่านหรือเปล่าเจอคนนี้
โอ้น่ารัก
นะคะต้องเจอคุณลูกปีจัดการนะคะ

ถามว่าอยากให้คุณแม่มีแฟนไหมก็อยาก
แต่ว่าถ้าจะมาจีบแม่เจอก่อนสิบด่าน